การปลูกหวายหรือว่ากินหวาย
คุณดาวครับ หวาย โอ้มาแกงนะครับ เอามา แกง แมน
โอ้ยขมแซ่บนะครับ
แต่ตอนนี้แหละครับชาวบ้านที่นี่เขาปลูกหวายได้
กิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท

ที่อำเภอภูพาลจังหวัดสกลนคร
แล้วปกติเขาไปต้องไปหาที่ไหน อ๋อต้องขึ้นไปเก็บ ขึ้นตามธรรมชาติ ต้องไปเก็บบนภูพาน ขึ้นไปเก็บ ใช่ครับผม ตอนนี้ครับจัดระบบ
นะครับเอาพันธุ์มาปลูกแบบสบายๆแบบนี้นะครับทำหมากินได้แบบร่ำรวยเลยล่ะครับผม หลายร้อยไร่ของเกษตรกรนะครับในพื้นที่อำเภอภูพานจังหวัดสก โอ้
เป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งครับ

ภูมิประเทศตอนนี้ก็คือที่นี่แหละครับ
เพราะว่าสภาพอากาศเหมาะสมดินเหมาะสม
ทำให้หวายเติบโตได้ง่ายและให้ผลผลิตดี
ลุงทองเชื่อมภูลเทกองวัยหกสิบสองปี
ประธานกลุ่มผู้ปลูกหวายแปลงใหญ่บ้านนนสำรานอำเภอสร้างค้อก็เล่าว่า
หันมาปลูกหวายพันหนามขาวได้นานแล้วนะครับ
นานมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จากเดิมที่เคยปลูกแต่มันสำปะหลัง
โดยการปลูกหวายจะเน้นไปที่การขายหน่อหวาย

ที่ทำเกี่ยวกับหวายนี่แหละฮะ
จากนั้นก็เพิ่มพูดรายได้โดยการเพาะพันธุ์ต้นก้าหวาย
ขายให้เกษตรกรรวมถึงผู้ที่สนใจอีกด้วย
กระทั่งเมื่อปีที่แล้วมีลูกค้าต้องการหวายแบบอบแห้งครับ

ลุงทองเชื่อมก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม
และได้หาเงินทุนเพื่อซื้อเครื่องจักรและอุปกรณ์
ก่อนจะทดลองแปรรูปหวายอบแห้ง
ประสบความสำเร็จขายได้ราคาดีกิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาท
ขณะนี้ได้ขยายพื้นที่ปลูกหวายจากเดิม สี่ ไร่มาเป็น สิบหก ไร่เรียบร้อยแล้วนะครับ

พอความร่ำรวยมาแบบนี้ต้องฟังนะครับ
ก็ได้พื้นที่การปลูกไว้ก็อยู่ประมาณ สิบหก ไร่แล้ว
มี คนต้องการเขาอยากจะปลูกด้วย
เขาก็ มาขอซื้อก็เลยเพาะพันธุ์ขายตอนนี้
ซึ่งปีนี้ก็ขายพันก้าก็ที่เขาจองแล้วประมาณสองหมื่น
ทั้งหมดคือ สี่หมื่น สี่หมื่น ต้น สี่หมื่น ถุง
ต้นกล้าตอนนี้ก็ห้าบาทครับ
หวายหน่อเรียกว่าหน่อก็คือสามบาทห้าสิบ
ลุงทองเชื่อมบอกอีกว่าขั้นตอนแปรรูปหวายอบแห้งจะเริ่มจากการคัดหน่อหวาย
ที่มีความเหมาะสมอายุดี
อายุเหมาะสมนะครับนำไปต้มในน้ำเดือดแล้วจัดเรียงใส่ตะแกง
แล้วก็นำเข้าไปอบแห้งในตู้อบโดยใช้เวลาประมาณ เก้า ชั่วโมงครับ
ปัจจุบันนี้มีออเดอร์จำนวนมากแต่ผลิตไม่ทัน
เนื่องจากว่าขาดแคลนหวายที่เป็นวัตถุดิบ
อยากเชิญชวนให้สมาชิกในกลุ่มปลูกหวายแปลงใหญ่อำเภอภูพาล
เข้ามาร่วมกันผลิตเพราะมีตลาดรองรับที่แน่นอนค่ะ
และน่าจะขยายต่อยอดได้อีกในอนาคตนะครับ
เป็นทางเลือกใหม่โอ้โหกิโลกรัมละ สองพันห้าร้อย บาทเป็นแบบนี้นะครับ
แห้งอย่างดี เออนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสกลนครกับขอนแก่นเนี่ยพื้นที่ปลูกหวายเลยนะ
เอาลูกอ่อนลูกหวายอ่อนมากินจิ้มน้ำพริกใช่ไหม
ใช่ลักษณะคล้ายขาอ่อนนะคะ คล้ายกัน นะครับ แล้วก็หน่อเนี่ยเอาไปทำแกงอ่อม
เอาไปทำซุปหน่อหวายได้นะเอาไปทำยำเอาไปทำข้าวเกลียบก็ได้ใช่ไหม
เขาบอกทอดได้เป็นหวายทอดกรอบนี่อร่อยเลยฮะ

นิดนะคะลักษณะเขา วันหลังเอามาฝากด้วยนะ

แต่เหมือนที่เขาบอกมันหายากนิดนึง